วันเสาร์ก็โทรหาทางผู้ว่าชัชชาติ

อาทิตย์ก็ยกหูต่อสายตรงผู้ว่าอายุทยารับมือน้ำท่วมเหมือนกัน
ทีนี้หลังจากนี้ค่ะเราก็ต้องมามองดูแหละ
ว่าทิศทางการเมืองไทยของเราต่อไปจะมีการปรับคอรมอลไหม
จะยุบสภาหรือเปล่าเดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กัน
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะคุณก๊อฟครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ผ่านไปแล้วห้าหกวัน
หลังจากศาลมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์ยุติการปฏิบัติหน้าที่
แต่วงการเมืองยังถามกันหลายประเด็น
ประเด็นที่หนึ่งจะมีการยุบสภาไหม
วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาข่าวนี้มีหนาหูมาก
คือถามกันว่าถึงเวลาหนึ่งพลเอกประวิทย์จะยุบสภาไหม
แล้วถ้าจะยุบยุบได้ไหม
คำตอบนี้ต้องตอบโดยกฎหมาย และก็ตอบในความน่าจะเป็น
ตอบโดยกฎหมายมันตอบได้สองทาง
มีฝ่ายที่บอกว่ายุบได้และฝ่ายที่บอกว่ายุบไม่ได้
คนตอบก็กลางกำลากลางรัฐมนูลคนละมาตรากัน
แต่น้ำหนักที่ตอบว่ายุบไม่ได้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเหตุผลและหนักแน่นกว่า
เมื่อวันศุกร์ผมได้สัมภาษณ์ดรเจตโทนวนิก
ที่ปรึกษา กรรมธิการร่างรัฐมนูล ปีหกศูนย์นี่แหละ
ท่านให้สัมภาษณ์ว่า ยุบไม่ได้
รักษาการนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรยุบสภาไม่ได้
เพราะอำนาจนี้มันเกี่ยวยงไปถึงพระราชอำนาจของสถาบัน
แต่ว่าฝ่ายที่บอกว่ายุบได้ทำได้ทุกอย่าง
ก็เชื่อเหตุผลอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ต้องต้องว่ากันต้องเถียงกัน
แต่ว่ายุบได้หรือยุบไม่ได้เนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับว่า
ความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ที่จะยุบมันมีไหม
ประเด็นนี้ไม่ต้องเอากฎหมายมาเถียงกันหรอกครับ
แต่เอาการประเมินสถานการณ์เป็นตัวตั้ง
ซึ่งประเมินแล้วความน่าจะเป็นไม่มี ความเป็นไปได้ก็ไม่มี
เหตุผลและตะกะที่เราได้ยินกันมาตลอดก็คือว่า
ยุบสภามันจะเกิดจากฝ่ายบริหารกับฝ่ายสภาขัดแย้งกัน
ตอนนี้เหตุผลนี้ไม่มีเป็นข้ออ้าง
ถัดมาเหตุผลและตักกาที่ว่า พรบสำคัญสำคัญของรัฐบาลที่อยู่ในสภา
มันจะล่อแหลมจะถูกคว่ำกลางสภา ตะการนี้เหตุผลนี้ก็ไม่มีอีก
เพราะขณะนี้พรบสำคัญสำคัญที่รัฐบาลเสนอต่อสภา
ผ่านการโหวตของสภาพ้นไปหมดแล้วครับ อ่าทีนี้ก็มาดูเหตุผลทางการเมือง
เหตุผลที่ว่าเวลาจะยุบสภาเนี่ย
ที่ผ่านมานะมันจะเกิดขึ้นในช่วงที่ฝ่ายรัฐบาล
เขาคิดว่าเขาอยู่ในภาวะได้เปรียบ มีคะแนนอยู่ในภาวะขาขึ้น
กำลังได้รับความนิยม เขาก็เลือกที่จะยุบสภา
หวังว่าเลือกตั้งใหม่จะได้รับการเลือกตั้งเข้ามามากกว่าเดิม
แต่สถานการณ์และสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้เนี่ย พรรคแกนนำรัฐบาลคือพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ได้อยู่ในสภาพนั้นนี่ครับ แต่กลับอยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าขาลงซะด้วยซ้ำ
ก่อนหน้านี้เราได้ยินว่าข่าวเลือดกำลังไหลออก คนออกจากพักไปโน่นไปนี่
ทยอยออกมาเป็นระยะระยะ จนประเมินกันไม่ได้ว่า
พอถึงช่วงเวลาที่จะเดินเข้าสู่สนามเลือกตั้งจริงๆเนี่ย จะมีสสเก่า
ของพรรคพลังประชารัฐยังยืนหยัดอยู่กับพรรคกี่คน แต่เอาเป็นที่แน่ๆก็คือว่า
ช่วงที่ผ่านมาเลือดไหลออกมากกว่าเลือดไหลเข้า แต่ยิ่งพอมาเกิดปมปัญหาแปดปีกับพลเอกประยุทธ์ซ้อน
ขึ้นมาอีกมันก็เกิดภาวะระส่ำว่า
สุดท้ายคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูล จะออกมาในรูปไหน
แล้วถ้าออกมาในลักษณะที่ว่าพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้
อ้าวพรรคพลังประชารัฐจะชูใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็แน่นอนถ้าอย่างนั้นก็ต้องชูพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
แต่สำหรับคนที่นิยมกลุ่มสามปเนี่ย
ฝ่ายที่เชียร์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่เนี่ย
เขาจะเอาพลเอกประวิทย์มาขายแทนพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ขายได้ไหมในช่วงของการเลือกตั้ง
ฉะนั้นในสภาวะที่เป็นอยู่อย่างนี้การยุบสภาจะเป็นการสุ่มเสี่ยงพ่ายแพ้ถดถอยลง
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็รอให้ความหวัง หวังให้พลเอกประยุทธ์รอดพ้นจากคำวินิจฉัย กลับมานั่งทับมาเป็นนายกต่อ ไม่ดีกว่าหรือ
ถึงแม้ว่าจะเป็นได้สักสองปีถ้าสารวินิจฉัยว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นมาตั้งแต่หกเมษา
ซึ่งเป็นการประกาศใช้รัฐมนูลฉบับใหม่
นี่คือเหตุผลทางการเมือง ที่บอกว่าการยุบสภาจะไม่เกิดขึ้น ในช่วงที่พลเอกประวิตรรักษาการ นายกรัฐมนตรี

ที่เป็นปัจจัยสำคัญถามว่า
กรอบเวลาในการวินิจฉัยของสารรัฐมนูลเป็นยังไง
ตอบได้ว่าเร็วที่สุดภายในหนึ่งเดือน
แต่ว่าถ้าไม่ได้ไม่จบภายในหนึ่งเดือน
ก็ยืดเวลาต่อไปได้โดยไม่มีกรอบเวลากำหนด
อันนี้คุณจตุพรพรมพันธ์ก็พูดบนเวที
แปลว่าสภาพที่พลเอกประวิตรจะรักษาการเป็นนายก จะยืดเยื้อออกไปนานกว่าที่คิด
จนกระทั่งวันนี้ก็เห็นมีหัวข่าวนี้ด้วยซ้ำไปว่าเกมสามปอยื้อเลือกตั้ง ประเด็นที่น่าสนใจตามมาอีกประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่นายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขา หยิบเป็นประเด็นขึ้นมา
เขาบอกว่าขณะนี้มีความพยายามเคลื่อนไหวจะดึงระยะเวลาการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญออกไปให้ได้
เนื่องจากว่าพอถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา
จะมีตุลาการศาลรัฐมนูลคนหนึ่งเกษียณอายุ เพราะครบวาระ
แล้วอยู่ในเสียงข้างมาก
อยู่ในเสียงข้างมากอยู่ในห้าคนเนี่ย
มันจะกลายเป็นว่าความเห็นที่ผ่านมามันจะกลายเป็นสี่ต่อสี่
นั่นหมายความว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
กับที่บอกว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เสียงเท่ากัน

วินิจฉัยชี้ขาด ประธานเป็นคนออกเสียงได้อีกครั้ง
เป็นเสียงชี้ขาดก็จะเป็นกรณีสำคัญ
แล้วไปดูว่าเสียงตรงนั้นเนี่ยจะไปทางใด
นี่เขาบอกใบ้ให้เห็นว่าเสียงตรงนั้นคือเสียงของท่านประธาน
ที่ออกเสียงให้ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาที่ผ่านมา
ซึ่งไปกินความเอาว่าจะเป็นเสียงที่ตัดสินให้เป็นคุณ
กับนายกอดีตไม่ใช่นายกพลเอกประยุทธ์
ถัดมาประเด็นการปรับคอรมอมีหรือไม่มี
อันนี้ก็ยังมีความเห็นต่างพอกับอำนาจรักษาการนายก
เรื่องปรับคอรมอนั่นแหละ ว่าปรับคอรมอได้หรือไม่ได้
คล้ายกับที่บอกว่ายุบสภาได้หรือไม่ได้
ฝ่ายที่บอกว่าไม่ได้ก็อ้างว่าเป็นอำนาจที่เกี่ยวข้องกับพระราชอำนาจ
รักษาการนายกไม่น่าจะทำได้
เช้านี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็พาดหัวนี้
เพื่อไทยฟันธงไม่ปรับคอรมอ เพราะว่าเป็นมารยาทของรักษาการ
คนที่พูดเรื่องนี้คือคุณสุธินคังแสง
บอกว่าการปรับคอรมอเป็นไปได้ยาก
โดยมารยาทหากสารรัฐมนูลยังไม่สั่งให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา

รักษาการราชการแทนนายกจะต้องรอหากสารสั่งให้อยู่ต่อ
แต่คนรักษาการไปปรับคอรมอคงไม่ถูก
โดยมารยาทจะไม่ทำ
แต่สารสั่งชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไปต่อ
เชื่อว่าพลเอกประวิทย์ถึงจะปรับคอลโลมอได้
อันนี้ก็ก็ชัดเจนเรื่องการปรับคอรมอก็คือ

จากนี้ไปสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไง

ตรวจสอบหลายหลายจุดหลายองค์ประกอบแล้ว
ฝ่ายม็อบฝ่ายที่ออกมาต่อต้านสองปสามป.
พลังไม่เพียงพอครับ
ถึงแม้ว่าจะได้รับกำลังใจมีกองเชียร์เห็นด้วย
กับแนวทางการต่อสู้มาก
แต่ว่าพอจะรวมพลังกันเนี่ยให้เป็นม็อบใหญ่

มันมีองค์ประกอบเยอะนะครับ
อย่างน้อยเนี่ยม็อบจะเติบโตหย่อมใหญ่ได้
มันต้องมีเงินมีท่อน้ำเลี้ยง
จริงอยู่ถึงไม่ได้เอาไปจ้างให้คนมาชุมนุม
แต่ว่าการจัดทัพระดมกำลัง
เนี่ยต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงว่า

มันมีค่าบริหารจัดการ

เคยได้ยินลุงกำนันบอกใช่ไหมล่ะครับ
ลุงกำนันสุเทพเทือกสุบันเนี่ย
เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าช่วงการชุมนุมของม็อบกปปศ.
ที่คนมากันมหาศาลเนี่ย
ต้องใช้เงินมากมหาศาลเหมือนกัน

ค่าเดินทางมาจากต่างจังหวัด

แปลว่าจะไม่มีเหตุใหญ่

ว่าสถานการณ์ช่วงนี้จะเป็นยังไงครับ
คุณก๊อฟครับ คุณน้ำแข็งครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะเนี่ยแหละคำถามที่คนก็อยากรู้ไงได้ฟังอาจารย์ต่อไปแล้วในขีด เส้นใต้เมืองไทยแบบนี้นะคะ ครับ อืม